แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายใดๆซึ่งจากกระแสข่าวคนขับแท็กซี่ผู้เสียหายระบุว่าในรถยนต์คันดังกล่าวนี้มีนักแสดงสาวระดับแถวหน้าของเมืองไทยนั่งมาด้วย
ซึ่งชาวเน็ตเขาก็ทำหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะสืบเสาะเจาะหาจนทราบว่าน่าจะเป็นหยาดทิพย์ราชปาน
ซึ่งต้องบอกว่าแม้เธอจะไม่ใช่คนขับรถแต่ก็ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์โจมตีอยู่ไม่น้อยนะคะคุณผู้ชม
โดยเธอยอมรับว่ารถยนต์คันที่ขับชนแท็กซี่เป็นรถของเธอจริง
โดยรุ่นพี่ของเธอเป็นคนขับคือตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้ขับแต่ว่าให้รุ่นพี่เนี่ยเป็นคนขับ
และไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือพูดว่าห้ามบอกแม่ตามที่มีข่าวออกมา
และในคืนเกิดเหตุก็ได้รับผิดชอบทุกอย่างมีตำรวจมีประกันจ่ายทุกอย่าง
มีใบเคลมเรียบร้อยรถทั้งสองคันได้รับความรับผิดชอบดูแลจากบริษัทประกันภัย
แต่อีกสองวันต่อมาคุณแท็กซี่โทรมาหาคุณแม่คุณหยาดขอเงินเพิ่มเติมสองหมื่น
เหนือจากที่ได้รับจากประกันอย่างถูกต้องนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งอันนี้เป็นทางคุณหยาดชี้แจงนะขอย้ำนะคะ
ซึ่งรุ่นพี่ของหยาดที่เป็นคนขับได้ติดต่อกลับไปภายในหนึ่งวัน
บอกว่ายินดีจ่ายหนึ่งหมื่นบาทเพื่อแสดงความมีน้ำใจและช่วยเหลือ
แต่คุณแท็กซี่ไม่เอาบอกจะเอาสองหมื่นเท่านั้น
ขอย้ำนะคะว่าอันนี้เป็นทางคุณหยาดเนี่ยเขาออกมาชี้แจง
และยังพูดถึงสาเหตุการชนและเหตุการณ์ในคืนนั้นบิดเบือนไปหมด
ทำให้เธอและคุณแม่เสียหายกลายเป็นข่าวว่าทางเธอและคุณแม่ไม่รับผิดชอบ
ซึ่งในด้านข่าวที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง
และยังบอกอีกด้วยว่าแม้เธอจะไม่ได้เป็นคนขับเอง
แต่ก็รู้สึกเสียใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
และเสียใจที่มีข่าวแบบนี้ออกมากระทบครอบครัวเธอทั้งคุณแม่
ที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ถูกพาดพิงถึงด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงของทางคุณหยาดทิพย์นะคะ
คือเธอเองก็ยอมรับแหละว่าในคืนวันนั้นเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริง

มีรุ่นพี่เป็นคนขับให้และมีการไกล่เกลี่ยเจรจากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีการเรียก
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าทางแท็กซี่เองเขาก็ออกมาให้การอีกแบบคือ

ทางฝั่งแท็กซี่เองก็ให้การอีกอย่างหนึ่ง
ทางฝั่งคุณหยาดที่ออกมาชี้แจงก็ออกมาชี้แจงอีกอย่างหนึ่ง
แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้หนีนะ

ก็ออกมายอมรับแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นประเด็นพูดถึงกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าคุณแท็กซี่คันนี้จะได้รับค่าชดเชยอะไรอย่างไร
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปสำหรับข่าวนี้นะคะ